เมื่อวานนี้เป็นวันช้างไทยใช่ไหมคะสิบสามมีนาคมนะคะ
หลายจังหวัดค่ะอย่างปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ได้มีการนิมนต์เกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ
ปะพรมน้ำมนต์ให้กับควานช้างแล้วก็ช้างด้วย
ส่วนจังหวัดลำปางนะคะปางช้างแม่สาค่ะ
ก็ได้สมาชิกใหม่นะคะเป็นลูกช้างเพศเมียค่ะ

เจ้าช้างน้อยเพศเมียเชือกนี้นะคะมีชื่อว่าพังมีตัง
เกิดเมื่อเวลาเที่ยงคืนเศษของวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับวันช้างไทยนั่นเองนะคะ
โดยช้างน้อยเกิดจากการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติของแม่
ก็คือพังเพิ่มภูมิวัยสิบเจ็ดปี
และพ่อพลายกุ้งอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
อาศัยอยู่ในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
สักครู่ที่ฉันพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ
ด้านทีมสัตวแพทย์ปางช้างแม่สาเขาบอกว่า
สุขภาพของช้างพังมีตังแข็งแรงดี
น้ำหนักแรกเกิดประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ

ก็สามารถวิ่งเล่นรอบข้อกักได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียว
แข็งแรงนะ ใช่แล้วแล้วก็นับเป็นโชคดีด้วย
ปางช้างแม่สาได้สมาชิกใหม่เพิ่มในวันช้างไทยปีนี้
ซึ่งปางช้างแห่งนี้มีช้างอยู่รวมแล้วแปดสิบเชือกด้วยกันค่ะ
ส่วนที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการจัดงานวันช้างไทยเมื่อวานนี้ สิบสาม มีนาคมนะคะ
โดยนำช้างห้าสิบเก้าเชือกมารับการปะพรมน้ำมนต์
เกจิอาจารย์ชื่อดังผ่านระบบสปริงเกอร์
นี่ไงอีกหนึ่งวิธีคลายร้อน ประพรมน้ำมนต์กันไปเลย
เพราะว่าช้างเยอะมากนะคะ ใช่เพื่อความเป็นสิริมงคลมีทั้งความเป็นสิริมงคล
แล้วก็เย็นชุ่มฉ่ำกันไปทั้งควานช้างทั้งช้างเลยค่ะ
จากนี้นะคะยังมีการเลี้ยงสโตกช้างด้วย
โดยจะมีการจัดผลไม้ที่ช้างชอบกิน
ให้ในปริมาณที่มากมายมหาศาลต้องบอกแบบนี้
เพราะว่าช้างชอบทานอะไรแตงโมกล้วยน้ำว้าอ้อยสับปะรด
ก็วางไว้ให้เลือกทานกันแบบบุฟเฟ่เลย
แล้วก็มีประชาชนพร้อมกับนักท่องเที่ยวนะคะ
เข้าร่วมงานกันอย่างสนุกสนานเลยเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ
คุณชนะก็ชอบทานใช่ไหม
แตงโมกล้วยอ้อยสับปะรด ก็ ไปทานแบบนี้ ผม ทานหมด
อะไรที่มันเป็นผลมงผลไม้อันนี้ชอบ

ผมต้องไปแย่งช้างทานเลยครับ